เป็นสามเณรแทนแต่เขาบอกว่าสามเณรมีโลกสองใบเธอมีกี่ใบ
มีใบเดียว ใบเดียวใบเดียว มีใบเดียว เข้าใจตอบนะเราอะ
ปกติโลกสองใบเนี่ยถ้าเป็นวงการบันเทิงเนี่ย
เขาจะบอกว่าเหมือนแบบมีความรักบ้านเล็กบ้านน้อย เอออันนี้ไม่ใช่ลักษณะนั้น
แต่หมายถึงว่าคุณมีโลกกลางวันและคุณมีโลกกลางคืนเออกลางวันคุณอยู่วัด
แต่กลางคืนคุณไปอยู่ผับ อันนี้ใช่หรือเปล่าตรวจสอบ อืม
คุณผู้ชมมันมีการแชร์ภาพอะแชร์กันก่อนดูค่ะ
ให้คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบดูภาพซ้ายและภาพขวา อ่า
ภาพที่อยู่เนี่ยห่มผ้าเหลืองแบบนั้นกับภาพขวาที่ใส่หมวกสีดำ
โอป้าเกาหลีหรือเปล่า ใช่ค่ะลักษณะนั้น
จริงและรวมไปถึงมันมีภาพที่เป็นลักษณะเหมือนภาพ

มันจะเป็นภาพด้านล่างที่เหมือนโอบกอดผู้หญิงอยู่ด้วย
แล้วคนก็ยิ่งตั้งสังเกตเฮ้ยหน้าเหมือนเลยนะ

ทีนี้เนี่ยในเพจดังเอาไปโพสต์แล้วมีการบอกข้อความไว้ว่า
โลกสองใบกลางวันอยู่วัดกลางคืนอยู่ผับ

เรื่องนี้ไม่ยากต่อการพิสูจน์และหาความจริง
และให้พิกัดมาว่าเป็นวัดในจังหวัดขอนแก่น
เอาเรียบร้อยสิอย่างนี้คนตามไปถึงขอนแก่นเลยค่ะ
ทีมข่าวเราไปตรวจสอบใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ของสามเณรรูปนี้เหมือนจะตามตัวเจอแล้วนะคะ
ปรากฏว่ามีการเปิดเฟซบุ๊กอยู่สองแบบ
เป็นแบบที่ใช้รูปภาพโปรไฟล์ด้านหน้าตัวหลัก

แต่อีกโปรไฟล์เฟซบุ๊กหนึ่งเป็นรูปภาพเหมือน
เป็นนุ่มหล่อเลยมีคำกำกับสั้นว่ารักสนุก

แล้วก็ไปสอบถามจนทราบมาแล้วว่า
เนรที่ปรากฏในภาพนั้นชื่อว่าเนนจร
บวชเรียนอยู่ที่วัดแห่งนี้จริงค่ะ
ลักษณะของเนรเนี่ยเป็นคนชอบอยู่คนเดียวไม่สูงสิงกับใคร
ภาพที่เห็นทางวัดเนี่ยให้ข้อมูลแบบนี้ว่ามันเกิดขึ้นมานานสักระยะหนึ่งแล้ว
วัดเคยเห็นแล้วตักเตือนไปเรียบร้อยแล้วว่าเนรจรอย่าทำแบบนี้
จริงเคยมีการให้ศึกออกไปแล้วแต่ครอบครัวของเนรจรบอกว่า
ขอร้องทางวัดเถอะอยากให้เนรนั้นบวชเรียนเพื่อมีความรู้
วัดเองก็เลยให้โอกาสเนรกลับมาบวชอีกครั้งหลังจากศึกไป
แต่แต่ วัดให้ข้อมูลว่าเนรกลับมาศึกกลับมาบวชอีกรอบนึงก็พฤติกรรมไม่ดีขึ้น
สุดท้ายเลยขับออกจากวัดไปแล้วเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง

น่าจะอยู่แถวแถวข้างหลังสุด อยู่แถวข้างหลังสุดแล้วปกติเขาอยู่นี่ไหมฮะ ไอ้จอดไหมอยู่วะ ชื่ออะไรนะชื่อเล่นชื่ออะไรนะจอน อ๋อแล้วเขาอยู่ที่นี่ไหมหลวงพี่ ครับ ไม่รู้ครับท่าน จอดอยู่วะ แล้วเคยเห็นเคยเห็นอืม ค่ะ อืม นี่เป็นข้อมูล จากพระนะคะที่อยู่ในวัดด้วยกันเองก็ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้มาก ครับ
แต่ก็ตามที่บอกแหละว่าอยู่ที่นี่จริงนะคะ
ทีนี้เนี่ยแม้ว่าเขาจะให้ข้อมูลกันออกมาว่าสามเณรจรเนี่ยนะคะถูกขับออกจากวัดไปแล้วก็จริง
ปรากฏว่ายังมีภาพที่มีการโพสต์เป็นลักษณะการนุ่งห่มจีวรตามสถานที่ต่าง

เดี๋ยวต้องรอละค่ะจะมาชี้แจงกันไหมอย่างไรเนอะเราก็เปิดโอกาสนะคะ

ปิดโอกาสให้ท่านนะสามเณรนะออกมา ชี้แจงเรื่องนี้ได้ค่ะ ใช่ค่ะ